มีอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมเขาแชร์กันใน เฟซบุ๊ก นะคะว่ามีสาวไทยคนนึงไปเสียชีวิตที่ฮ่องกง อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
คือแต่สภาพศพเนี่ยมันดูแปลกมันดูเหมือนไม่ใช่ฆ่าตัวตาย
ครอบครัวก็ดีเพื่อนก็ดีก็ไม่เชื่อว่าสาวไทยคนนี้จะฆ่าตัวตาย
แต่ว่าที่เขาแชร์กันในเฟซบุ๊กเนี่ยเป็นการแชร์ขอเรียรัยหรือว่าช่วยขอรับบริจาคเงิน
เพราะว่าการที่จะนำศพจากฮ่องกงกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยใช้เงินหลายแสนมากค่ะ

ไปดูกันหน่อยค่ะเป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงนะคะโพสต์ข้อความไว้
ขอรับบริจาคเงินระดมทุนการนำศพสาวไทยที่เสียชีวิตขณะเดินทางไปฮ่องกงกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดประเทศไทยค่ะ
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะเนี่ยค่าใช้จ่ายในการนำศพกลับมาเนี่ยหกแสนบาท

รายงานบอกว่านางสาวกัญญารัฐมากซุงหรือว่าแพรวัยยี่สิบสี่ปี
สาวไทยเสียชีวิตขณะเดินทางไปฮ่องกง
ท้องถิ่นรายงานว่าเธอฆ่าตัวตายเอง

วิ่งไปหยิบมีดจากร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วก็เอามีดแทงเข้าที่หน้าอกสามครั้ง
มีดยังปักคาหน้าอกอยู่เลยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอศพ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สาม เมษายนที่ผ่านมานะคะ
นางเพ็ญเดชทศรแม่ของน้องแพร่คนตายเนี่ยนะบอกว่า
ลูกสาวไม่ได้ฆ่าตัวตายแน่เพราะลูกไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ต้องมาก่อเหตุแบบนี้เลย
รู้มาว่าลูกสาวเนี่ยเดินทางไปฮ่องกงกับเพื่อน
ครั้งสุดท้ายโทรศัพท์มาคุยกันก็คือสองเมษายน
ลูกยังบอกคือลูกคือน้องแพร่คนนี้มีลูกมีลูกด้วยนะ
แพร่ยังบอกกับคุณแม่อยู่เลยว่าคิดถึงลูกรักลูกแม่ดูแลลูกให้ก่อนนะเดี๋ยวแพร่จะรีบกลับมา
ทีนี้ตอนนี้ครอบครัวเนี่ยเปิดบัญชีรับเงินบริจาคเพราะต้องต้องใช้เงินในการนำศพลูกกลับบ้าน
ค่าใช้จ่ายอาจจะสูงถึงหนึ่งล้านบาทเลยด้วยซ้ำตอนนี้ก็มีคนใจบุญนะคะช่วยเหลือมาประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทแล้ว
อันนี้เป็นเว็บจาก สื่อท้องถิ่นของฮ่องกงค่ะ
เพื่อนของผู้ตายที่ไปฮ่องกงด้วยกันนะเล่าให้ฟังว่าวันที่สองเมษายนเนี่ยไปเที่ยวกลางคืนกันไปสถานบันเทิงกันเพื่อฉลองวันเกิด
คืนนั้นก็กินดื่มกันนะคะแต่ก็ไม่มีเรื่องปกติอะไรก็กลับเข้าที่พัก
เช้าวันถัดมาน้องแพร่ชวนเพื่อนไปกินข้าวแต่เพื่อนไม่ได้ไปบอก แฮงค์ขอนอนได้ไหม
น้องแพร่ก็เลยไปคนเดียว จนประมาณสักบ่ายสามโมงค่ะ ก็งงเอ๊ะทำไมแพรไม่กลับห้องสักที โทรไปก็ไม่รับ
ผิดสังเกตว่าเอ๊ะหายไปไหนก็เริ่มตามหามารู้ข่าวว่าน้องแพร่ตายจากเพื่อนเมืองไทยอะ จากเพื่อนคนไทยอะค่ะ อืม
ที่บอกว่าเฮ้ยไม่เจอแพร่เหรอนี่แพร่ตายแล้วนะถึงเพิ่งรู้ส่วนตัวบอกว่าไม่เชื่อเลยว่าน้องแพร่จะฆ่าตัวตาย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอผลชันสูตรจากฮ่องกงก่อนนะคะ เพราะว่ายังยืนยันอะไรไม่ได้เลย แต่สำหรับอุปนิสัยของน้องแพรเนี่ย เพื่อนๆก็บอกว่าเป็นคนตั้งใจทำงาน แล้วก็รักครอบครัวมาก ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นค่ะ